เหยียบก้อนหินแล้วก้อนหินมันมีขนาดใหญ่นี่ นี่นี่ ดูทรงแล้วก้อนหินเนี้ยน่าจะหนุนล้อนะคุณ เอาหนุนล้อรถใหญ่ๆแล้วคิดสภาพดูสิมอเตอร์ไซค์ขี่ไปบนถนนแล้วไปเหยียบกับก้อนหินนี้นะ แม็กมอเตอร์ไซค์สองล้อแตก แล้วหลังจากนั้นคนขี่นี่ค่ะครูดถลายไปกับพื้นถนนสี่สิบเมตรกว่าเลยนี่ๆแม็กนี่ฮะเออ ครับ ใช่ครับ อือฮึ ครับเป็นแบบนี้เลยคุณผู้ชมอันนี้ก็เกือบตายเกือบเอาชีวิตไม่รอดเหมือนกันนะคะเกิดขึ้นหกโมงครึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมา
สพบังปะกงเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีเหตุมอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วก็มีคนเจ็บอยู่บนถนนเทพรัฐบางนาตราด
กิโลเมตรที่สามสิบเก้าช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพ
ก็ต้องประสานกู้ภัยฉะเชิงเศร้า

คนขี่เนี่ยคือนายธรรมรัฐชัยภูลอายุสามสิบเก้าปี
ดูสภาพใบหน้าคงครูดไปกับพื้นเลยนะคุณนะ ใช่ที่

เพราะว่าเลือดเต็มไปหมดเลยค่ะ
นั่งอยู่ได้รับบาดเจ็บตรงนี้ไม่ใช่แค่หน้าอย่างเดียว

เพราะว่าเป็นรอยถลอกตามร่างกาย

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ดนะคะ
ถามนายธรรมรัฐเนี่ยก็เขายังเขายังให้การได้เขายังพูดได้นะ
เล่าให้ฟังว่าผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน
หลังจากนั้นผมจำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย
ทีนี้ก็มาตรวจสอบล้อของรถมอเตอร์ไซค์
ปรากฏว่าอุ๊ยล้อมันเหมือนกับเหยียบอะไรแข็งอะ

พอเดินไปตรวจสอบดูอ้าวเจอแล้ว
ต้นเหตุน่าจะมาจากก้อนหินเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ

ก้อนหินนี้มันตกอยู่ตรงไหลทางนะ
แล้วมันมีร่องรอยของก้อนหินที่วางอยู่ตรงไหลทางด้วย

นี่เมื่อกี้ตอนที่ตอนที่วางอยู่เฉยกับตอนที่เอาถือมา
ถือมานี่คือ หนึ่งกำมือนี่ใช่ค่ะ
เออใหญ่ขนาดนี้เพราะอะไรก้อนหินนี้น่าจะเอาไปหนุน
หนุนล้อของรถบรรทุกที่เขามาจอดนอน
แล้วพออะพอนอนเสร็จแล้วปุ๊บขับรถบรรทุกต่อ
ก้อนหินนี่ก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้ไงไม่ได้เอาออกจากถนน
ตัวนายธรรมรัฐขี่มอเตอร์ไซค์มาช่วงเช้ามืด
มองไม่เห็นเหยียบก้อนหินเบอร์เรอนี้
รถก็เลยล้มเสียหลักแล้วก็ถลายไปกับพื้น

ไม่รู้รถขนหินขนปูนอะไรทำหล่นไว้หรือเปล่าเนี่ย